คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดมงคลพิชัยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูที่นี่ทั้งหมดหกศพด้วยกันครับ
เมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทันทีที่เพลิงพระราชทานมาถึง
เจ้าหน้าที่และญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหกรายได้ไปยืนรอรับเพลิงพระราชทาน
ดอกไม้จันทร์พระราชทานผ้าไตรพระราชทานเข้าสู่วัดเพื่อประกอบพิธีครับ
รวมถึงตั้งแถวรอรับสิ่งของพระราชทานและเชิญสิ่งของพระราชทานไปประจำที่โต๊ะประกอบพิธีด้วย
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพเดินทางมาถึงที่วัด
จากนั้นได้อ่านหมายรับสั่งและอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีจะยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
หลังจากนั้นประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรพระราชทานจำนวนห้าไตร
พระสงฆ์สมณศักดิ์ที่พิจารณาผ้าไตรพระราชทานได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์
และพระสงฆ์ข้าราชการแขกผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ
ก่อนจะนำร่างของผู้เสียชีวิตสามในหกรายไปเผาที่เชิงตะกอนหรือเมนเผาชั่วคราวครับ